เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งแก้ปัญหาเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
ล่าสุดนะคะทางกรมอุทยานมีการสั่งปิดในพื้นที่ป่า และก็พื้นที่ของอุทยานรวมทั้งหมด แปดสิบเก้า แห่งด้วยกันหลังจากเจอวิกฤตฝุ่นพิษอย่างหนักนะคะ รวมทั้งเป็นการแก้ปัญหาไฟป่าด้วย
นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้ระบุถึงการแก้ปัญหาไฟป่าค่ะ
ว่าขณะนี้ทางกรมอุทยานได้มีการประกาศปิด
และควบคุมพื้นที่ป่าอนุรักษ์เพื่อป้องกันภัยจากไฟป่ารวมแล้ว แปดสิบเก้า แห่ง
ภายหลังจากที่ไฟป่าวิกฤตนะคะโดยเฉพาะทางภาคเหนือ
พร้อมกับมีการโยกกำลังพลเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ร่วมระดมในการดูแลไฟป่าที่เกิดขึ้นค่ะ
ส่วนเสียงวิจารณ์เรื่องงบประมาณในการดับไฟป่านั้น

ทางด้านของรัฐมนตรีบอกว่าเป็นงบของกรมอุทยาน
ที่ได้ใช้ในการดับไฟป่าในเขตพื้นที่อนุรักษ์
ซึ่งก็มีการระดมทั้งฮอเจ้าหน้าที่หรือว่าอุปกรณ์ต่าง
ในการควบคุมรักษาระดับไฟในผืนป่าไม่ให้ลุกลามนะคะ
แล้วก็พยายามที่จะไม่ให้เกิดการเผาไหม้มากกว่าที่เป็นอยู่
พร้อมกับขอความร่วมมือไปยังผู้ว่า
และส่วนราชการต่างๆขอให้เข้มงวด
แล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดการเผาไหม้เป็นแบบการขยายวงกว้างมากขึ้น
แล้วก็อีกหนึ่งแนวทางถือว่าเป็นจุดแนวทางสำคัญ
ขณะเดียวกันค่ะได้เน้นย้ำว่า
ไม่เคยโทษเกษตรกรหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์

ถือว่าเป็นความผิดของทุกคนไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะคะ
เรื่องของไฟป่าเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดจากใครคนใดคนหนึ่ง
ขณะเดียวกันนะคะถือว่าเรื่องของฝุ่นต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้น
ก็เป็นสาเหตุหลักค่ะที่ทำให้กระทรวงเองมีการเดินหน้าเกี่ยวกับ
ซึ่งเป็นเทคโนโลยีต่างๆที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องมีการเผาไหม้
ผลผลิตทางการเกษตรเป็นอีกหนึ่งปัจจัยค่ะ
ที่ทำให้เกิดฝุ่นควันฝุ่นพิษในสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เป็นมลพิษที่คนไทยเจอเยอะมาก
ขณะเดียวกันนะคะก็อยากจะให้ดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย
กระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะสุขภาพคนไทย
ตอนนี้ผู้ป่วยพุ่งกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านคนแล้วนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ